ข่าวแรกวันนี้ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเซนติเมตร
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นเรื่องของดีไซเนอร์ด้วย
ที่ไปประสบเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถชน
แล้วก็ไปตกไปในคลองในครูน้ำจนทำให้เสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดนั้นก็ทั้งแม่ของเซนติเมตรเองก็ให้เป็นโจทยื่นฟ้องด้วย

แล้วสารนั้นก็ต้องเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปนะครับ

ห้องพิจารณาคดีที่ ยี่สิบเอ็ด สารได้นัดฟังคำพิพากษา
คดีที่พนักงานอายการจังหวัดเชียงใหม่เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาววิจิตราปุกบุญเรืองอายุ ยี่สิบห้า
เป็นจำเลยต่อสารคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คลิปนี้เกิดขึ้นตั้งแต่คืนของวันที่สองมกราคม
คุณเซนติเมตรเป็นสไตลิตแล้วก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการล้นตู้นะฮะที่ออนแอร์ทางออนไลน์เนี่ย
ประสบเหตุนะฮะพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงคือคุณสุภกิจเกิดช้ำอายุสามสิบปี
ตรงนี้คือสะพานทางเข้าวัดอุโมงถนนคันครองชลประทานเจ็ดร้อยปีที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
พร้อมกับทางด้านของนายสุภกิจนะฮะ อ่าแล้วก็มีรถเก๋งสีดำๆเนี่ยขับโดยนางสาววิจิตราชนแล้วก็ตกไปในคลอง คุณโจ้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพก็คือคุณโจ้กับคุณเซนติเมตร
หลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศเข้าไปตรวจสอบภาพวงจรปิด
นางสาววิจิตราขับรถนะฮะเป็นคนขับรถในฐานความผิดขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นางประคองเกิดช้ำซึ่งเป็นพ่อแม่ของคุณสุภกิจนะเป็นเพื่อนของคุณเซนติเมตรเนี่ยคุณโจ้เนี่ยนะฮะแล้วก็นายจินนะนาคสุขุมทนายความพร้อมกับญาติเดินทางไปที่ศาลส่วนทางญาติของเซนติเมตรเองไม่ได้เดินทางมาเนื่องจากว่าไม่ติดใจเอาความนะฮะ
ทางด้านของนางประคอนเกิดช้ำบอกว่า คือพูดไปก็น้ำตาคลอไป อืม
ครอบครัวสูญเสียลูกอันเป็นที่รักอย่างไม่มีวันกลับ นะลูกชายเสียชีวิตไปเนี่ย ค่ะ
ตอนแรกมีแผนกำลังจะเปิดร้านในกรุงเทพด้วย
ขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่กับเซนติเมตรกระทั่งมาประสบเหตุ
หลังเกิดเหตุคู่กรณีไม่เคยติดต่อไปไม่เคยช่วยเหลือใดเลย
โอ้โหแล้วก็บรรยากาศ
เมื่อวานนี้ที่คุณแม่ไปที่ศาลเนี่ยแม่บอกด้วยนะ
คือคู่กรณีก็ไม่ได้ขอโทษแม่เลยนะ
ทีนี้แม่เลยบอกว่าแม่อยากให้ทางทนายความมายื่นฟ้อง
แล้วจะขอเป็นโจทย์ร่วมเพื่อเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดู
ที่ลูกชายของแม่เนี่ยเคยดูแลคุณแม่มานะคะ
ฟังเสียงแม่ของคุณโจ้หน่อยค่ะ
อย่างวันนี้ก็รอเขาว่าเขาจะเข้ามาทักเราไหม
เข้ามาสวัสดีเราไหม
ถ้าคิดว่าเขา มีจิตใจที่สำนึกว่าทำผิดแล้ว
ถ้าเข้ามาเราก็จะคิดว่าเราก็จะไม่เรียกร้องอะไรเขา
ดูแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเราเลย
ส่วนทนายความบอกว่าสารจังหวัดเชียงใหม่
เลื่อนนัดฟังคำพิพากษาออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน
เนื่องจากว่าฝ่ายของผู้เสียหายได้ยื่นคำร้อง
ขอเข้าเป็นโจทย์ร่วมตามประมวลกฎหมาย
วิธีพิจารณาคดีเป็นคดีความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ครับ

แล้วก็กำหนดไต่สวนคำร้องเกี่ยวกับเรื่องของค่าเสียหายในวันดังกล่าวด้วย
ส่วนทางด้านของนางสาววิจิตรา
ก็คือเป็นคนขับรถเก๋งสีดำหลังจากสารเลื่อนอ่านคำพิพากษา
เนื่องจากว่าทนายคู่กรณีได้ยื่นขอเป็นโจทย์ร่วม
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายก็ห้าล้านบาท
รีบเดินทางออกจากศาลโดยที่ไม่ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
คือคนกลางนะเสื้อน้ำตาลนะครับ
ทางด้านของพันธบรวจโทอเนกชัยวงศ์รองผู้กำกับการหัวหน้างาน
สอบสวนสพภูพิงราชนิเวศก็บอกว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าฝ่ายนางสาววิจิตราเป็นคนผิด
ก็เลยสรุปอายการจังหวัดเชียงใหม่ฟ้อง
เพราะว่าขับรถผิดด้วย
ขณะที่เกิดเหตุนางสาวิจิตราเองก็ขับรถอยู่ช่องทาง
ซึ่งเป็นช่องทางด้านขวาสุดมันต้องยูเทิร์น
แต่เธอนั้นกลับตรงไปนะฮะซึ่งก็ผิดกฎจราจรในตรงนั้น
ทำให้ไปชนกับรถของคุณเซนติเมตร
แทนที่จะตรงไปคือเซนติเมตรเขาจะกลับรถอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของรถเก่งดันขับตรงไปไม่ยอมกลับรถ
ที่เข้าช่องทางขวาสุดซึ่งมันต้องกลับรถ

จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน